ไฮไลท์มวยไทยรัฐกับเอกชุมพรนักชกขวัญใจคุณนายท่านผู้ว่ามาแล้ว
ยมทูตปากแดงเพชรชิงชัย มาถึงก็ใส่ใหญ่เลยเตะเจาะล่าง
โอ้โหลงไปร้องโอย ให้กรรมการนับแปดโอโรโน ยกแรกเท่านั้นครับ
โดนไปแล้วหนึ่งนับอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นเสือขย่ำเหยื่อต่อแล้วเตะย้ำไปที่เดิมครับ
โอ้โห แม่หน้าตานี่เยเกทีเดียวล่ะ
ลุกขึ้นมาสู้ต่อ โดนแทงเข่าซ้ายโดนเตะเจาะ ยางแตกไม่แตก
พยายามกัดฟันสู้มีสวนเหมือนกันยังดื้อยังโต้ยังเถียง
ระวังข้างบนโดนข้างล่างครับไปแล้วครับใครจะอยู่ก็อยู่ผมไปดีกว่า
ใจไหวครับแต่ร่างกายโดนไปเยอะบอบช้ำกลายเป็นพ่อบุญลับเลย
กรรมการโบกมือบ๊ายบายครับสามนับอะ โอ้โหดูภาพช้า
รวมๆมาให้ติดตามอ้าวนี่ครับมาเป็นไฮไลท์หมัดขวาคล่อมไป
จังหวะวืดวาดกันไปหมดแล้วนี่จากมุมสูงโดนเตะดอกสุดท้ายครับ
ช้อยนี่เก็บฉากไปเลย หลังจากนี้จะเข้าห้องน้ำยังไง
นั่งยองได้หรือเปล่ามวยคู่นี้จบยกสองชัยชนะเป็นของ
ยมทูตปากแดงเอกชุมพรรายงานครับ